ทุกผู้ชมครับมีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับสามีกลับมาจากที่ทำงานนะ
แล้วก็ประตูห้องเช่าเนี่ยถูกล็อกจากข้างในก็เลยปีนขึ้นไปดูปีนไปทางหน้าต่างนะฮะ
พบว่าภรรยานอนเสียชีวิตไปแล้วนะครับในสภาพนุ่งผ้าเช็ดตัวอยู่ผืนเดียว
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ไปเจอศพคือเมื่อวานนี้ช่วงค่ำนะครับ
นาฬิกายี่สิบสามนาทีครับหลังจากนั้นเขาก็แจ้งเจ้าหน้าที่กันนะฮะ
สนสำเรย์ก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับเป็นห้องเช่าในซอยเจริญนครสามสิบหกเขตคลองศาล
ลักษณะเป็นบ้านไม้สองชั้นแล้วแบ่งเป็นห้องเช่าสิบสองห้องนะฮะชั้นละหกห้อง
ห้องที่เกิดเหตุเป็นห้องเช่าบนชั้นสองนะครับ อยู่ในห้องที่สามนะฮะ
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนางดวงตาสายคำอายุสี่สิบเจ็ดปีเป็นพนักงานทำความสะอาด
ของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งแถวเจริญนคร เสียชีวิตในสภาพนอนหงายนะฮะ
แล้วก็สวมผ้าเช็ดตัวอยู่ผืนเดียวนะครับใบหน้านี้เขียวปากซีด
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้ว ไม่ต่ำกว่าสิบชั่วโมงนะฮะก่อนที่จะมีผู้มาเจอศพนะครับ
เพื่อหาเรื่องของสาเหตุการเสียชีวิตเพิ่มเติม
วันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
ที่ห้องเช่าที่เกิดเหตุนี่ตรงจุดนี้นะฮะ
ได้คุยกับสามีของผู้ตายนะครับก็คือนายสมพงศ์โพย้อยอายุห้าสิบสี่ปี

วันนี้ก็กำลังเตรียมตัวไปรับศพของภรรยาพอดี
พี่สมพงศ์บอกว่าเช้าเมื่อวานนี้ ก็อาบน้ำแล้วก็ไปทำงาน
ไปก่อนภรรยาส่วนภรรยาคือนางดวงตาเนี่ย
เขาอาบน้ำแล้วจะออกไปทำงานทีหลัง
ตกเย็นพอเลิกงานก็กำลังจะกลับเข้าห้อง
สังเกตเห็นประตูเนี่ยล็อกจากข้างในนะเปิดไม่ได้
ก็พยายามเคาะเรียกแต่ไม่มีเสียงภรรยาตอบรับออกมา
ก็พยายามโทรเข้าเครื่องมือถือของภรรยา
ได้ยินแต่เสียงโทรศัพท์มือถือของภรรยานะครับ
ดังมาจากในห้องแต่ไม่ยอมรับสาย

คิดว่าอาจจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นแน่
ก็เลยไปขอยืมบันไดจากชาวบ้านแล้วมาปีนขึ้นนะ

เห็นภรรยาอยู่ในสภาพนุ่งผ้าเช็ดตัวนะครับ
แล้วก็นอนอยู่กับพื้นบ้านนะครับ

ก็เลยหาทางเข้าไปในห้องนะครับ

แล้วก็ไปพลิกตัวภรรยาดู
ปรากฏว่าตอนนั้นเนื้อตัวแข็งไปหมดแล้ว
ก็เลยรีบโทรแจ้งรถพยาบาลนะฮะ

ก็พยายามปั๊มหัวใจภรรยารอไปด้วยนะครับ

พอกู้ชีพกู้ภัยมาถึง
มาตรวจสอบก็บอกว่าภรรยาเนี่ยเสียชีวิตแล้ว

นี่พี่สมพงศ์เขาทำลักษณะให้ดูนะฮะ

ภรรยาเคยล้มในห้องน้ำมารอบนึงแล้วนะครับ
แต่ตอนนั้นมีสติแล้วก็ลุกขึ้นมาได้

หมอก็ให้ยามากินนะครับ
ภรรยาก็จะบ่นว่าปวดหลังบ่อย
ซึ่งไม่รู้ว่าเกี่ยวกับอาการที่เป็นในครั้งนี้หรือไม่
ขณะเดียวกันภรรยาเองก็เป็นคนชอบดื่มเหล้านะฮะ

พี่สมพงศ์เขาบอกว่าเขาก็ยังคาใจเรื่องสาเหตุการเสียชีวิตของภรรยาอยู่

แต่ผมมาเจอศพประมาณห้าโมงครึ่ง
ผมคิดว่าน่าจะเป็นเขาดื่มสุราด้วย

ก็เลยว่า ตำรวจเขาเลยว่า ให้ไปรู้สึกศพดีกว่า

มีรอยช้ำตรงนี้ แต่ตอนนี้เราก็ไม่ได้ติดใจว่าเอ๊ะจะอาจจะถูกทำร้ายหรืออะไร

มีผู้ที่เป็นแม่ค้าอยู่พื้นที่แถวนี้นะครับ
บอกว่าผู้ตายเป็นคนอัธยาศัยดีนะครับ
นี่ก็จะมาซื้อเหล้าที่ร้านอยู่เป็นประจำทุกวันเหมือนกัน
เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาก็มาซื้อเหล้าไปดื่ม
วันนี้มารู้ว่าเสียชีวิตก็สงสารแล้วก็เห็นใจ
มารู้ว่าเขาเพิ่งไปหาหมอมาด้วย

ว่ามาเป็นลูกค้าป้าบ่อยใช่ไหม ค่ะซื้อน้ำแข็งมั่งซื้อเหล้ามั่งอะไรมั่ง กินทุกวัน จ้ะ หรอกินเหล้าบ่อย โอ้ยตายแล้ว อืมแล้วแล้วก่อนก่อน
ก่อนจะมาเจอ ว่าแกนอนเสียชีวิตนั้นแกมาซื้อเหล้าล่าสุดเมื่อไหร่
วันเมื่อวานนี้ใช่ไหมวันอังคาร
วันจันทร์ วันจันทร์วัน
คารนี่ไม่เห็นคิดว่าเขาไปทำงานปกติ เย็นเขาก็จะมาแค่ติดเหล้าเออ คนดื่ม ต้องดื่มทุกวัน ถ้าบางวันถ้าหยุดงานอาจจะสองขวดนะ
มีเพื่อนห้องเช่าที่อยู่ห้องข้างกันนะครับ
บอกว่าพอทราบข่าวก็ตกใจมาก
ความจริงเพิ่งเจอกับผู้ตายเช้าเมื่อวานนี้
ทักทายพูดคุยกันอยู่เลย

เสียชีวิตอยู่กับพื้นห้องเนี่ย

ช่วงเย็นที่ผ่านมาแม่ของผู้ตายกับญาติญาติ
เดินทางมาจากจังหวัดเลยนะครับ
เพื่อมาติดต่อเรื่องของการรับศพ
บำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดที่จังหวัดเลยนะครับ
บรรยากาศก็เป็นไปอย่างโศกเศร้าแล้วฮะ
แม่บอกว่าก่อนหน้านี้เพิ่งชวนลูกสาว

สุดท้ายเหมือนเป็นลางจริงนะฮะ ค่ะ

แม่บอกแม่เองก็รู้สึกเสียใจแล้วก็โทษตัวเอง
หรือเป็นเพราะว่าแม่พูดไม่ดีกับลูกหรือเปล่า
มันก็เลยเกิดเหตุขึ้นจริง
ก่อนหน้านี้ลูกสาวบอกกับแม่บอกจะเอาวุฒิการศึกษา
ไปทำอะไรบางอย่าง
แล้วก็พูดขึ้นมาว่าถ้าหนูตายไปเนี่ย
เดี๋ยวลูกจะได้รับเงินแทน
นี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่แม่ของผู้ตาย

เขาบอกว่าอย่างนี้จะเอาไปทำอะไร
เผื่อหนูตาย ลูกจะไม่ได้อะไร
เขาบอกว่าอย่างนี้ แม่ก็เลย
มันทำไมพูดอย่างนี้ อืม
แม่มองว่าเป็นลางเนอะ อันนี้

คือทางครอบครัวเองก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตนะครับ
คาดว่าอาจเกิดจากโรคประจำตัวกำเริบนะฮะ
แต่ว่าต้องรอผลชนสูตรอย่างละเอียดตามขั้นตอนก่อนนะครับ